อีกคำถามสำคัญก็คือแคนดิเดตนายกที่จะโหวตกันวันพรุ่งนี้เนี่ย
คุณอุ้งอิงก็ยังยืนยันว่าเป็นคุณเศรษฐา
แล้วก็ขอโทษด้วยนะที่เคยพูดเอาไว้ว่ามีลุงไม่มีเราตอนหาเสียง
ตอนนี้ไม่สามารถรักษาคำมั่นนั้นได้เพราะอะไรลองฟังเถอะค่ะ
เราเนี่ยหาเสียงแล้วเราก็พยายามทำโพลทุกอย่าง
เพื่อเราอยากได้แลนด์สไลด์อย่างที่บอกไปเลยค่ะเราทำแลนด์สไลด์ไม่สำเร็จ
แต่เมื่อในวันนี้มันไม่เป็นอย่างที่เราคิด มันไม่เป็นไปตามที่เราแพลนไว้
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชน
เราขอน้อมรับนะคะ แล้วก็ก็ต้องขอโทษที่ทำให้หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังหรือเสียใจ
นี่ไงเห็นแววตาเห็นการใช้ถ้อยคำเห็นความ มุ่งมั่นและสิ่งที่จะสื่อสารออกมาไหมคะคุณผู้ชม
นี่คือสิ่งที่ให้สัมภาษณ์จริงก็เป็นคำถามต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้แหละ
ที่พี่เบิร์ตให้ฟังนั่นแหละ ถามถึงเรื่องคุณพ่อ ครับ ครับ
ช่วงนี้ต้องตอบคำถามเยอะค่ะสื่อก็จับตาจับจ้องสปอร์ตไลท์พุ่งตรงไปที่เธอนะ
ตอนแรกนี่ กะไว้ สามร้อยสิบ กว่าเสียง ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วก็ลดลงมา สองร้อย ใช่ ครับ
สุดท้ายเนี่ยก็ได้ร้อยสี่สิบกว่าเสียง ทีนี้มันก็ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ ใช่
บอกอยากจะจัดตั้งรัฐบาลพักเดียวเลย
ใช่มีลุงไม่มีเราแต่ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
ก็ต้องประกาศจับมือกับพักของสองลุงแล้วก็ร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้ประเทศชาติได้ไปต่อ
ทีนี้เรื่องของการโหวตนายกเพื่อไทยก็ยังยืนยันนะคะ
เสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบ
แล้วก็หวังด้วยว่าจะประสบความสำเร็จ
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการโหวตแบบม้วนเดียวจบ
คุณผู้ชมต้องรอดูเพราะอะไรสามโมงถึงห้าโมงครึ่ง
วันพรุ่งนี้ช่วงเย็นเนี่ยนะคะจะเป็นช่วงของความเข้มข้นเลยค่ะ
แล้วข้อคอรหาต่างๆที่มีคนออกมาเปิดเผย
คนออกมาแฉเกี่ยวกับคุณเศรษฐาล่ะพรรคเองเนี่ย
ข้อมูลทางกฎหมายเอาไว้แล้วทุกอย่าง
แล้วก็มั่นใจด้วยนะว่าจะไม่มีปัญหาอะไร
เพราะว่าธุรกิจของคุณเศรษฐาเนี่ยก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์

วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดพูดถึงทางฝั่งเรื่องของกำหนดการ

บ่ายโมงครึ่งเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยเองเขาจะประชุมสสแต่ละภาค
แล้วตอนเอ่อตอนบ่ายสามโมง จะมีการประชุมสสรวมทุกภาคของพรรคเพื่อไทยอืม
แต่นิดนึงนิดนึงนิดนึงย้อนไปนิดนึงตอนบ่ายโมง
เพื่อไทยเองพร้อมกับพรรคแกนนำพรรคที่ตอบรับจะโหวตให้กับแคนดิเดตของเพื่อไทยเนี่ย
เขาจะมีการแถลงข่าวที่รัฐสภากันตั้งแต่บ่ายโมงนะ
คือจริงๆเมื่อวานนี้คุณอุ๊งอิ๊งก็พูดชัดแล้วล่ะถึงกับถึงกับการร่วมรัฐบาลกับ พรรคสองลุง นะ ครับ
ก็ชัดแล้วล่ะเดี๋ยวก็ดูดูภาพกันวันนี้แล้วกันนะครับว่า